ก้าวไกลจะก้าวยังไงไม่ให้สะดุด
รอยร้าวต่างจะทำให้สะดุดหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยววันนี้อาจารย์สุภาพจะมาพูดฮะ
เรื่องที่คุณวิโรธเขามาเปิดเผยสวยสติ๊กเกอร์
รถบรรทุกอะไรต่างติดสติ๊กเกอร์นี้ไว้โอ้โหผ่านฉลุยเลยนะฮะ มีหลายแบบ
มีหลายแบบหลายสีหลายรูปเลยนะฮะ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

คุณบุ๊คครับคุณขวัญคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนั่งนี้นั่งมองความเคลื่อนไหวทางการเมือง
เรื่องการตั้งรัฐบาล เหมือนกับนั่งดูเขาก่อเจดีไซน์ริมชายหาด
เหมือนกับนั่งดูเขาเดินไต่เส้นลวด ความรู้สึกมัน กำลังลุ้นว่า
การก่อเจดีไซน์ริมชายหาดเนี่ย ถ้าคลื่นลมมันมาแรงเนี่ย
มันมาซัดเนี่ย มันก็พังทลาย โดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุคที่
ข้อมูลข่าวสารมาหลากหลายมากเลยครับ ทั้งข่าวกระแสหลัก
ข่าวออกโทรทัศน์อยู่ในหนังสือพิมพ์ แล้วทั้งข่าวจากยูทูบเบอร์
จากไหนต่อไหนก็ไม่รู้ อ้างว่ามีข้อมูลเชิงลึก
อ้างว่ามีข้อมูลเรื่องนั้นเรื่องนี้อ้างว่าเรื่องนั้นเขาตกลงกันแล้ว
อ้างว่าเรื่องนี้เขาข้ามฟากไปจับมือกันแล้วสารพัดสารพัน
ฉะนั้น ต้องตามข่าวด้วยมีสติครับไม่งั้นแล้วจะสับสนเวียนหัว
โดยเฉพาะประเด็นที่เป็นปัจจัย จากตำแหน่งประธานสภา
มันจะเป็นเหตุให้ถึงขั้นวงแตก หรือเขาจะคุยกันรู้เรื่อง
ทั้งหลายเนี่ย ดูเหมือนว่าจะหนักไปในทางที่
จะทำให้วงแตก แต่ข่าวหลัก
ที่เป็นข่าวให้สัมภาษณ์จากระดับหัวหน้าพักแกนนำพรรค
ก็ยังเขาก็ยังมั่นใจอยู่ครับ ว่าเขาจะเดินหน้าตั้งรัฐบาลร่วม
กันได้อยู่ เขาบอกว่าจะไม่มีการปล่อยมือกันเขาบอกว่าจะไม่
มีการหักหลังทอดทิ้งกัน เขาบอกว่าจะไม่นั่งรอส้มหล่น
เพื่อตั้งรัฐบาลแทน ฉะนั้นการเจรจาหารือกันในวันพรุ่งนี้
พฤษภา จึงเป็นวันที่คอยลุ้น แต่ว่ามีกระแสข่าวที่
เป็นข่าวพาดหัวว่าสามสิบพฤษภา แบ่งเค้กกันจบ เก้าอี้ประธาน
สภาลงตัว นี่ ถ้าฟังอย่างนี้ แฟนๆที่เชียร์การตั้งรัฐบาล
อยู่ก็พอใจชื้น แต่อีกมุมหนึ่งในทางการเมืองเขาบอกว่า
การเมืองมันไม่มีอะไรแน่นอน การเมืองมันเกิดอะไรขึ้นก็
ได้ คำพูดนี้ยังใช้ได้อยู่เสมอครับ ผมถึงบอกว่า บอกไว้
เมื่อวันศุกร์ว่าเอออย่ามองโลกในแง่สวยเกินไปนัก ให้มองเผื่อเผื่อเอา
น่าน่วมคุณวาสนานาน่าน่วมเนี่ยเธอเป็นนักข่าวสายทหารมา
ยาวนาน ก็จะมีข้อมูลเชิงลึก ข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเชิง
ก็เป็นในธรรมนองว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยวันที่
พลเอกประยุทธ์ เดินทางไปที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้
พบกับผู้บริหารพรรคสสพรรคสมาชิกพรรค แล้วก็ได้บอกกับคนใน
พักว่า ช่วงนี้ นิ่งๆไว้อย่าไปแสดงความคิดความเห็นอย่า
ไปโพสต์อะไรเฉยไว้อันนี้ก็ธรรมดา แต่ว่ามันมีบางประโยค
คนในพรรคว่า ยังไงยังไงเราก็จะได้เป็นรัฐบาล
ประโยคนี้ มันตื่นเต้นสิครับยังไงยังไงเราก็จะได้เป็นรัฐบาล
ฉะนั้น ก็หูผึ่ง แล้วยิ่งไปจับกระแสจับประเด็นว่า
หลังเลือกตั้งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ยังไม่ได้ยินจากปากพลเอกประยุทธ์เลยนะครับ
ว่าท่านจะแสดงความยินดีกับผู้ชนะ หรือยังไม่ได้ยินเลยที่ท่านบอกว่าท่านจะถอย
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องถามว่าถ้าเป็นอย่างที่คุณวาสนาว่า
มันจะมาทางช่องทางไหนสูตรไหนรูไหนล่ะครับที่จะมาเป็น มาเป็นรัฐบาลได้
เอาเถอะ ทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องรอ ต้องลุ้น
อย่างน้อยวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นคำตอบว่า
ตกลงระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลในเรื่องตำแหน่งสภา
ตำแหน่งประธานสภานั้นเนี่ย จะลงเอยยังไง รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง
วงแตกหรือเดินหน้าต่อรอวันพรุ่งนี้
ผมเห็นโพสต์ ของคุณ อดิศร เรื่องเกี่ยวกับสวยสติ๊กเกอร์
แล้วก็บอกว่าสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกมันกลับมาอีกทีหนึ่ง
ที่ใช้คำว่ากลับมาอีกทีนึงเนี่ย เพราะว่าผม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่งทำงานอยู่ที่ไอทีวี
ทีมข่าวเขาไปทำสกู๊ปเจาะลึกมาครับ เป็นสกู๊ปเจาะลึก ที่เปิดเผยให้เห็นว่า
การจ่ายสติ๊กเกอร์ ให้ทางหลวงนั้น เป็นเรื่องที่ก่อความเสียหายมาก
รถสติ๊กเกอร์คันไหนเคลียร์กับทางหลวงได้แล้วกับตำรวจทางหลวงหรือกับทางหลวงได้แล้วเนี่ย
ก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดหน้ารถ พอมีสติ๊กเกอร์ติดหน้ารถเนี่ย
วิ่งไประหว่างทาง จะเจอด่านตรวจ ด่านตรวจเขาเห็นสติ๊กเกอร์ เขาก็ไม่ตรวจ
เพราะเห็นว่าได้เคลียร์กันแล้ว เมื่อได้เคลียร์กันแล้วเนี่ย
จะบรรทุกหนักแค่ไหนยังไงก็ไม่ว่า ลามมาถึงขั้นที่คุณอดิศรบอกว่า
ไม่ต้องเข้าช่องช่วง ช่องที่ ชั่งน้ำหนัก ผ่านฉลุยว่าอย่างนั้นเถอะ
คุณอดิศรตั้งใจ จะบอกว่า ไม่ต้องผ่านช่องทางชั่งน้ำหนัก
ทั้งหมดเนี่ยครับ มันเป็นผลเสียหายเพราะว่าทำให้ถนนพัง
เรื่องที่เกิดตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยังผลให้ คนที่เกี่ยวข้องตำรวจทางหลวง
เจ้าหน้าที่ทางหลวงหลายฝ่ายหลายระดับ ถูกเล่นงานถูกลงโทษอย่างหนักเลยครับ
แล้ววันนี้เรื่องมันก็กลับมาใหม่ เรื่องมันกลับมาใหม่ เพราะว่า มันทำลาย ประเทศชาติ
ทำลายยังไงครับ ถนนที่เขาทำกันเนี่ย
เขาทำอยู่บนพื้นฐานที่ น้ำหนักต้องไม่เกินเท่านั้นเท่านี้
ถ้าน้ำหนักเกินไปถนนที่ไหนก็รับไม่ไหวครับ
บ้านเราเนี่ย สร้างถนนขึ้นมาแล้วต้องซ่อมถนน
ถนนหลวงทั่วประเทศเนี่ยปีหนึ่งรู้ไหมครับประมาณเท่าไหร่
สามหมื่นถึงสี่หมื่นล้านครับ นี่งบซ่อมนะครับ
ที่ถนนมันพังไปเพราะว่ารถบรรทุกบรรทุกเกินเนี่ย
อ้าวแล้วมันมาจากอะไรก็มันมาจากเหตุ สวยทางหลวง
คราวนี้คุณวิโรจน์ไม่ใช่คุณอดิศรคุณวิโรจน์ ลักษณาอดิศร
ออกมาบอกว่ามันกลับมาอีกแล้ว แล้วก็โชว์ให้เห็นว่ามีสติ๊กเกอร์รูปนั้นรูปนี้
แล้วก็สามารถ ผ่านด่านได้ แล้วก็สามารถ ผ่านช่องทาง ชั่งน้ำหนักได้โดยไม่ต้องชั่ง
มันเงินเยอะนะครับ รถบรรทุกเนี่ยเขาประเมินว่ามีเอาละตัวเลขกลมๆประมาณหนึ่งล้านคัน
ถ้ามาตกลง จ่ายเงินกันแล้วได้สติ๊กเกอร์สักหนึ่งแสนคนหนึ่งแสนคันเงินเท่าไหร่ครับ

ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ขอให้คุณวิโรธเดินหน้าต่อไป
จริงก่อนหน้านี้ก็มีผู้ประกอบการรถบรรทุก มาบอกผมว่าอยากให้นำเสนอเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าตอนนี้มันกลับมาอีกแล้ว แล้วพอรถบรรทุก เขาต้องใช้เงินเพิ่มขึ้น
ในการจ่ายค่าสติ๊กเกอร์ เพื่อให้บรรทุกได้มากขึ้นประหยัดเที่ยววิ่งมากขึ้น
เขาก็ต้องไปขึ้น ราคาค่าสินค้าค่าขนส่ง พอเขาไปขึ้นค่าขนส่งราคาสินค้าก็ขึ้นตาม
สุดท้ายขึ้นมาก็วนมาที่ความเดือดร้อนของประชาชน
ผมขอให้กำลังใจครับ ล่าสุดเนี่ยคุณพิธาบอกว่าคุณวิโรจน์เนี่ย
ที่บอกว่าเป็นดาวรุ่งดาวร่วงไม่ได้เป็นดาวอะไรหรอกครับเป็นอุกาบาท
จะเป็นคุณวิโรจน์จะเป็นอุกาบาตพุ่งมาทลายระบบสวยให้หมดไปจากเมืองไทย
อันนี้ คือสิ่งที่ต้องให้กำลังใจ ฉะนั้นก็คอยดูว่าการตั้งรัฐบาลเที่ยวนี้
เพราะว่าเรื่องระบบสวยมันก่อกินและทำลายสังคมไทยมาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบคอร์รัปชันนั่นแหละครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ